ไปติดตามค่ะเน็ตไอดอลคนดังค่ะแม่สีตางนะคะ
ดูเหมือนเรื่องจะไม่จบนะคะเรื่องราวทะเลาะกันนะคะ
กับนักร้องหนุ่มค่ะคุณต้าฮาเล่นั่นเอง
หลังนักร้องหนุ่มออกมาโพสต์แฉพฤติกรรมต่างของแม่สิตาง
ไม่ว่าจะเป็นผิดสัญญาเรื่องการทำงานโกงเงินติดหนี้
มีพฤติกรรมแทงข้างหลังไม่ยอมสำนึกบุญคุณ
ทั้งที่เคยให้มาพักที่บ้านแล้วก็ยืมเงิน
และที่ทำเอาชาวเน็ตอึ้งสุดค่ะก็ตรงที่บอกว่า
แม่สิตางเนี่ยเคยติดคุกในคดีฆ่าชิงทรัพย์และซ่อนเร้นอำพางศพมาก่อน
รวมทั้งแฟนเก่าของแม่ค่ะก็เคยต้องคดีฆ่าพ่อตัวเอง
โอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงทีเดียวนะคะ
โดยเมื่อวานค่ะช่วงบ่ายเนี่ยแม่ชีตางได้ออกมาพูดซัดกลับ
ทุกเรื่องแบบตรงว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นคนฉีกสัญญา
คู่กรณีต่างหากที่เป็นคนขอยกเลิกไม่เคยโกงแต่
รับว่าเคยเป็นหนี้เพราะช่วงนั้นไม่มีงาน
ส่วนเรื่องติดคุกทั้งของตัวเองแล้วก็อดีตแฟนไม่เป็นความจริงเลยค่ะ
แล้วก็ได้มอบเรื่องให้ทนายรวบรวมหลักฐานเตรียมฟ้องเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้านะคะ
ได้ไปสัมภาษณ์คุณต้าฮาเล่ต้นเรื่องต่อทันที
ซึ่งเจ้าตัวค่ะเปิดบ้านเคลียร์ใจกับพี่แจ๊กกะรีน
พร้อมสวนกลับคำสัมภาษณ์ของแม่สีตางจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ว่าเกาะเลยนะครับเพราะว่าเขารู้จักกันนานแล้วก็ผมก็จัดกิจกรรมถ้าผมจะเอาให้ผมดังมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอก อ๋อสัญญานั้นเขาให้เราไปเป็นผู้จัดการค่าย
เขายกเลิกก็ยกกันเลยมันโทรมายก คือมันก็จะหาเรื่องเราอยู่แล้ว ถ้ามี การโมฆะมันก็ต้องมีใบยก

ถามอีกไหมว่าไม่ได้ติด เออจะถามอะไรอีกต้องการอะไรกัน

แล้วแต่เขาจะพูดไปเพราะเขาเป็นคนพูดให้ผมฟังเอง
ก็บอกว่ากูฆ่าคนเราก็ยังหัวเราะอีก
คือเราก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอก

เพราะเวรกรรมมันจะตามสนองกันเร็วนี้ด้วย
ก็คอยดูเดี๋ยวเจอหน้าศาล

คำสัมภาษณ์เนี่ยประเด็นเดียวกัน
แต่ว่าคำตอบที่ได้เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ
คิดว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะต้องไปเคลียร์กันในศาลอีกทีหนึ่งนะคะ
ส่วนประเด็นที่คุณแม่สิตางเนี่ยเคยเป็น

เคยเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าอำพลางจริงหรือเปล่านั้น
ก็เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ